สภาพเหมือนผมอ่านข่าวเช้าเสร็จกินข้าวเช้าแล้ว

ตะกะจังเออเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ

ป้ากฐินอยู่บ้านเลขที่สองห้าห้าหมู่แปด
หนองดินแดงอำเภอเมือง

ไม่ได้แล้วมันกินแม่ไก่ไปสามตัวนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ในเล้ายังเจอซากไก่นอนตายอีกตัวหนึ่งนะ
อันนี้คือเอาไม่เข้าแล้วมั้งนะครับงานนี้ก็นะครับก็ไปคว้าคอมาอย่างง่ายนะครับ
แล้วก็รวบหัวรวบหางไม่ต้องออกแรงอะไรมากวัดสิวัดนะครับโอ้โหมันยาวสามเมตรนะครับ
มันยาวสามเมตรน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมป้ากฐินบอกว่างูมันเข้าล้าวไก่มาสองรอบแล้ว
คาดว่ามันจะเลื้อยมาทางหลังคานะครับเจ้าหน้าที่ก็จัดการให้เอางูยัดใส่กระสอบ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไกลๆหน่อยนะ ธรรมชาติที่ว่าเนี่ยไปปล่อยไกลๆหน่อย เออ
จากงูกินไก่ค่ะมาดูอะไรดูตัวเงินตัวทองกินปลาแปลกตรงไหน
ไง โอ้โห ยาก

ปลาช็อกเกอร์ไง ปลาดูด
ปลาดูดอะ โอ้โห ไถ่ด้วย ไถ่ด้วยติดปาก เอ้ย ติดคอปะวะ อุ้ยมันติดปาก พอเป็นเงี้ยงไง
มันเป็นสถานการณ์ที่อึดอัดใจ
จริงก็ติดใจไหมไม่รู้แต่รู้แน่ว่าติดคอ

ปากอยู่แบบนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เข้าไหมเข้าไหมคุณผู้ชมว่าเข้าไหม คือ

แต่อันนี้เนี่ยที่เอาให้ดูปลามันเป็นปลาซักเกอร์ปลาดูดอะ
แล้วอยู่ดีคือพอมันมากินแล้วมันไปต่อไม่ไหว
มันคงตำอยู่คุณผู้ชม

คำตอบก็คือไม่ค่ะ คือตัวเงินตัวทองเนี่ย ครับ
มันก็คลานหนีนะลงคลองข้างบ้านคือคาปากอยู่แบบนั้นน่ะดอม
โอ้ ใช่ค่ะ อืม คาปากอยู่อย่างนั้นเลย จะกินต้องเลือกบ้างนะ นี่ก็ตะกะเหลือเกิน